สภาพจิตใจโอเคค่ะ พี่กี้ได้ฟังหลังจากที่มีการให้สัมภาษณ์

ก็มีเพื่อนส่งมาให้ดูบ้างนะคะ
ดูข่าวดูอะไรแต่ก็ไม่ได้ไปดูอะไรเยอะค่ะ
แบบเห็นด้วยไหมหรือว่ายังไงคะพี่?
คือก่อนอื่นกี้ขออนุญาต
ก็ขอบคุณที่ที่มานะคะวันนี้จริงวันนี้เป็นวันเกิดนะคะ
แต่ว่ากี้ก็เงียบจริงไม่อยากพูดอะไรเลยเรื่องนี้
อยากจะให้มันแบบเงียบไป
แต่ในเมื่อมีความรู้สึกว่าจากที่เพื่อนส่งมาให้กี้ดูข่าวมันก็ไม่เงียบ
มันก็มีอยู่ทุกวันนะคะก็ คิดว่าถ้าถ้าเกิดกี้จะช่วยอะไรยังไงได้บ้าง
เหมือนมีนาอย่างที่พี่หนุ่มเขาให้สัมภาษณ์ไปเนี่ย
คือกี้อยู่ในสถานะที่พูดยากมาก
ต้องนึกถึงคนใกล้ตัวก็คือนึกถึงพี่หนุ่ม
นึกถึงครอบครัวทุกคนที่รักเรานะคะที่เชียร์เรามาตลอด
นึกถึงแฟนคลับของพี่หนุ่ม แฟนคลับของกี้ด้วยนะคะ

แล้วที่กี้มา ตอบคำถามในวันนี้กี้กี้ไม่ไม่มีจุดประสงค์ใด
ที่จะอยากจะให้มีอะไรขุดขึ้นมาใหม่แล้วมาเป็นประเด็นอะไรกันใหม่
ซึ่งกี้ขอร้องตรงนี้ด้วยนะคะว่าอย่าให้มันมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเลย

ทีนี้เนี่ยถ้าจะถามว่า จะมีคำถามหลักๆอยู่

เก็บตรงนั้นไว้นะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ เรา

มันเป็นอะไรที่ไม่ได้แบบว่า
มันก็มีทั้งทะเลาะมันก็มีทั้งดี
เพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่สองคนที่มาจาก
การคือมันคนละแบบอะสองคนมาเจอกันนะคะ
แต่ด้วยด้วยแต่กี้เนี่ย

คนนี้แหละ ครั้งนี้แหละ
ก็คือจะจบตรงนี้นะคะ

ให้มันไปให้รอดให้ได้
แต่ว่าเราก็จะมีเรื่องทะเลาะกันเยอะ
จะมีเรื่องหลายอย่างที่มัน

ก็จะมีช่วงที่ต้องห่างกัน

ถอยกันคนละก้าวที่เราคุยกันที่

ของกี้คือถอยกันคนละก้าว

มันร้อนทั้งคู่กี้ก็อารมณ์

ก็จะเจอกันไม่บ่อยมากแต่ว่า

แบบทานข้าวทานอะไรอย่างนี้นะคะ

วันที่สิบเดือนสามเนี่ย
อันนั้นไม่ได้เลิกนะคะ

กี้ก็ตั้งใจว่า

กี้ถึงไม่มีรูปคู่ไอจีเลยหลังจาก

ก็จะเห็นว่าหลังจากนั้นไม่มีรูปคู่

นั่นแหละค่ะ ช่วงนั้นก็คือห่าง

เขาก็มาที่บ้านมาทานข้าวทานกลางวัน

แล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็ครั้ง
สองครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยความที่เราห่างกัน
อันนี้ขอขอนิดนึงนะคะว่ากี้ไม่ได้จะมามาคัดค้านในสิ่งที่
อีกฝ่ายหนึ่งได้พูดออกมานะคะนี่กี้แค่จะเล่าในส่วนของกี้
และความเข้าใจของกี้ กี้ตีความหมายไว้ว่าอย่างนี้นะคะ
ว่าเราห่างกันแต่มันไม่ได้มีการเลิกอย่างเป็นทางการ
คือกี้รู้สึกว่าเราเลิกกันอย่างเป็นทางการเนี่ยน่าจะเป็นเดือนที่แล้ว
กี้เริ่มที่จะพูดบอกกับคนใกล้ตัวว่าเออคงเลิกแล้วล่ะ
เพราะว่าไม่ได้เจอกันเลยนะคะ คือเดือน คือไม่ได้มีการแบบบอกเลิกกันเป็นทางการอะไรอย่างนี้เลยค่ะพี่
ห่างกันไปเอง ไม่มีค่ะห่างกันไปเอง
แต่ว่ามันแล้วแต่ใครจะตีความหมายแบบไหนนะคะ คือ คุณหนุ่มก็จะตีความหมายเป็นอย่างนั้นก็ได้
ที่ว่าอะไม่ได้เจอกันเลย คุยก็ไม่ได้คุยบางทีก็ติดต่อไม่ได้งานกี้ก็แบบ
ช่วงนั้นก็เริ่มมีงานเยอะแล้วก็คือไม่ค่อยได้คุยแล้วคุยแล้วมันก็เหมือนกับ
มันมันมันไม่โฟลว์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะตีตีไปอย่างนั้นก็ได้นะคะ
ว่าตอนที่พี่หนุ่มคุยกับน้องอีกคนนึงตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้เลิกกันเด็ดขาดถูกไหม
อันนี้กี้ขอไม่ตอบค่ะกี้ไม่ทราบเพราะกี้ไม่ทราบจริงเรื่องตรงนั้นค่ะ
ที่สาเหตุที่ทำให้แบบว่าความสัมพันธ์มันลดลงไปหรือเปลี่ยนแปลงไปมันมาจากอะไรอะคะพี่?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
เราก็ปรับจูนกันมาตลอดเลยใช่ไหมคะ
พยายามทั้งคู่แล้วค่ะพยายามทั้งคู่แต่ก็ เอ่อมันมัน จะเห็นว่ามันจะมีช่วงที่กี้แบบก็ ธรรมะธรรโมเข้าวัดเข้าไป
คือพยายามคือทุกคนเนี่ยทั้งสองคนนี่แหละพยายามอย่างดีที่สุดแล้วแต่ว่ามันมันแรงมันยังมันยังไม่มันยังไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยก็เลยจำคำพูดนี้ได้เลยว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ถอยกันถอยกันแบบว่าอะประมาณว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ไม่ใช่เลิกนะคะ คือ separate คืออะ you กลับไปอยู่บ้าน you I มาอยู่บ้าน I แล้วก็แบบเย็นลงเย็นเย็นลง
แล้วก็โทรคุยกันบ้างอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นมีข่าวถึงขั้นว่าพี่กี้แบบเหมือน เจ็บจนเข้า อะไรไปเกิดจากการ อกหักอะไรของเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เข้าโรงพยาบาล อ๋อ
เข้าโรงพยาบาลเพราะว่ากี้เป็นโรค ไอ บี เอส ค่ะเขาเรียกว่าเป็นโรคของลำไส้นะคะลำไส้อักเสบ
หลายคนก็สงสัยว่าเป็นอะไรปวดท้องเป็นปีทำไมไม่ ทำไมถึงเป็นปีนะคะแต่จริงแล้วเนี่ย
โรคนี้มันรักษาให้หายยากนะคะ ก็คือไม่มีทางหายเด็ดขาด แต่ว่ามันอยู่ที่ความเอ่อ
เครียดแล้วก็อาหารต้องเลือกอาหารต้องเลือกอาหารที่ถูกต้องค่ะแล้วอาการมันก็จะดี
มันก็จะไม่ปวดท้องแต่ถ้าทานอะไรผิดหรือถ้าเครียดอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเริ่มเป็นอาการปวดท้องทันทีค่ะกี้คะ ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเลยค่ะ อย่างครั้งนี้
ไม่ไม่ได้ตอมใจไม่เกี่ยวเลยแม้แต่นิดเดียวกี้เวลากี้ลงอะไรในไอจี
ขอร้องเลยนะคะกี้ไม่ได้ไม่ได้ตัดเพาะไม่ได้แบบเพื่อที่จะอะไรเลย
แล้วกี้ไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำกี้เข้าโรงพยาบาลกี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วกี้ออกมากี้มาเห็นทุกอย่างในวันที่สิบหกก็คือวันที่กี้จัดงานวันเกิด
พร้อมกับเพื่อนอีกสองคนจัดก่อนนะคะแล้วกี้มาเห็นทุกอย่างในวันนั้น
แล้วกี้ก็ตกใจแล้วก็ช็อก ช็อกเพราะว่าช็อกช็อกสามอย่าง ช็อกแชท
ช็อกแชทช็อกรูป แล้วก็ช็อกเอ่อช็อกไอจีที่เขียน เพราะว่ากี้ไม่ทราบมาก่อน
แล้วก็ไม่ได้มาปรึกษาหรือคุยกันหรือมาให้ให้กี้ทราบก่อนว่าจะเขียนอะไรอย่างนี้ออกไปนะ อืม
หลายคนก็ตีความไปว่าอาจจะเรื่องมือที่สาม เรื่องนี้มาก่อน
จากที่ช็อก อันนี้ต้องเรียบเรียงว่าก็จากที่ช็อกเนี่ย ก็
อะไรลงนู่นลงนี่

มันเป็นแปลมาจากภาษาอังกฤษนะคะ

มันปั้งมาทีเดียวอะไรอย่างนี้
แต่ว่ากี้ไม่ได้ไม่ได้จะว่าใครนะคะนี่คือ

มันเคยเกิดขึ้นในช่วงระหว่างที่คบหากัน

พี่กี้อย่างที่พี่หนุ่มบอกว่าตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่

เวนต์ค่ะ แล้วกี้แค่แค่บอกเขา

ก็เลยบอกว่าขอร้องเขาว่าก็อะก็กู๊ดลักนะอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าโชคดีนะ
แล้วก็แบบเออก็ประมาณว่าคือซอฟต์หน่อยอะ นะเออค่ะพวกเราคือเราอยู่ในจุดนี้เนี่ย
ไม่มีใครอยากจะอยู่ในจุดจุดนี้หรอกค่ะไม่มีใครอยากจะดังไม่มีใครอยากจะดังอะไรแบบตรงนี้หรอกค่ะ
ใครก็อยากจะมีความรักที่สมบูรณ์แล้วจบอย่างอย่าง happy กี้ไม่อยากที่จะอยู่ในจุดนี้แล้วค่ะ
ค่ะคิดคิดถึงจุดนั้นสิคะเพราะว่า ก็ให้ความหวังกับรักครั้งนี้มากที่สุดค่ะ
ก็คิดว่าคือคนนี้จบที่คนนี้ค่ะ
ก็ต้องเสียใจอยู่แล้ว
แต่ว่าเสียใจเนี่ยไม่ได้
ที่พูดคำว่าเสียใจเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องที่เกิดขึ้น

มันคือโดยรวมที่ว่า
รักครั้งนี้มันไปต่อไม่ได้ค่ะ พี่กี้คะขออนุญาตถาม
อย่างนั้นอย่างนี้เสียหายแล้วพี่ กี้เขียนอะไรกี้เขียนอะไรกี้ว่าใครหรือยัง กี้ยังไม่ว่าอะไรใครเลย กี้ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลย
แล้วที่กี้บอกก็คือมันแค่อันนั้นเอง

แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่องของขี่จักรยาน
ก็ไม่เห็นก็ไม่มีอะไรกี้ก็แค่ก้มหน้า
ก้มหน้าแบบว่าแล้วก็เขียน
ที่ว่าขี่จักรยานปั่นไปเรื่อยมันจะไม่ล้ม
แต่ถ้าแบบหยุดปั่นมันก็จะทรงตัวไม่ได้แล้วมันก็จะล้ม
มันก็จะเป็นแง่คิดที่ดีสำหรับไม่ใช่แค่เรื่องความรัก
มันก็สำหรับทุกเรื่องนะคะ
กี้ไม่ได้ไปโจมตีอะไรใคร
แต่ว่าเอาเถอะค่ะเข้าใจได้
มันเป็นคอมเมนต์เดียวแต่คอมเมนต์นั้นก็สามารถไปอยู่ในข่าว
หลายข่าวแบบภายในหนึ่งวัน
จากคนที่แบบอ้าวเราไม่ได้ทำอะไร
เราเป็นคนแบบมันพลิกอย่างนี้
เพราะฉะนั้นกี้ถึงไม่อยากจะออกมาจริง

แต่ว่าพี่หนุ่มเขาก็ไปเริ่มต้นคุยกับ อีกคนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ยังไม่พี่กี้บอกว่ามันยังไม่ชัดเจนเลยว่าเราแบบตัดจบกันอะไรอย่างเงี้ย

ว่าเรายังไม่ได้เลิกกันแบบแบบ
เป็นทางการแบบจบ บอกใครว่า
ยังไม่ได้บอกคำว่าเราเลิกกันไม่มีแต่เป็นความเข้าใจ
อาจจะเป็นความเข้าใจของเขาที่เขาเข้าใจอย่างนั้น
เพราะว่าเราห่างกันจริงเราไม่ได้เจอกันจริง
อันนี้กี้ไม่ได้ว่าเขาผิดนะคะเขามีสิทธิ์ถ้าเขาตัดสินใจอย่างนั้น
กี้ก็เคารพในการตัดสินใจของเขาแล้วกี้ก็โอเค
จิตใจกี้โอเคค่ะเพราะว่ามันก็เป็นสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ
เพียงแต่ว่าที่กี้ออกมาวันนี้เนี่ยขอย้ำอีกทีนึงว่า
กี้มีความรู้สึกว่าถ้ากี้ไม่ออกมาพูดเรื่องมันจะไม่จบ
เพราะว่ามันก็จะมีคำถามที่ลอยลอยอยู่เพราะว่าในในในเรื่องนี้เนี่ย
มันมีอยู่สองสามคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันขาดอยู่คนนึง
ก็เลยอยากจะให้ตรงนี้แล้วก็จบแล้วก็อยากจะให้ ขอความเห็นใจให้กับทุกฝ่ายเลย
ไม่ว่าจะเป็นกี้แล้วก็พี่หนุ่มแล้วก็ทุกคนนะคะนะคะ
ค่ะไม่ไม่มีใครแฮปปี้หรอกค่ะตอนนี้ค่ะ
พี่กี้หลังจากนี้เราเข็ดจากความรักไหมคะตอนนี้หรือว่าพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ไหม?
หรือว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน?
แหมน้องค่ะ เอ่อคือคือกี้กี้ขอ ตั้งใจเอาเวลาเอาเวลาที่กี้มีอยู่เนี่ยนะคะ
แล้ววันนี้วันเกิดด้วยก็ต้องมาทบทวนอะไรที่สำคัญในชีวิตนะคะ
ต้องจะดูแลลูกให้ดีที่สุดจะดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีที่สุด
จะทำงานตั้งใจทำงานแล้วก็ทำงานให้ดีที่สุดนะคะ
ก็นี่แหละค่ะจะเน้นตรงเรื่องพวกนี้

ค่ะ ทิกเกอร์ให้กำลังใจยังไงไหมคะแบบให้เราผ่านตรงจุดนี้ไปได้ ทิกเกอร์แค่อยู่เคียงแค่
แค่กี้เห็นหน้าก็เป็นกำลังใจพอแล้วค่ะ
เรื่องของเรื่องตรงนี้กี้ไม่ให้ทิกเกอร์มาต้องมาเป็นกังวลกับกี้ด้วยค่ะ

จริงตอนนี้เราฟื้นฟูสภาพจิตใจจากอะไรได้บ้างครับพี่กี้

ก็ทำคือคือกี้โอเคอยู่นะคะกี้โอเคอยู่นะจริง
คือเข้าใจใช่ไหมว่าแบบความช็อกกับความเฮิร์ตมันคนละอย่างกัน

มันแค่ช็อกแล้วก็เรื่องมันเยอะแล้วเรื่องมันไม่หยุดแล้วมันมีทุกวันแล้วมันไม่จบแล้วมันก็มันเต็มไปหมดเลย
ก็คือแค่นั้นเองก็คือเหมือนมันตั้งมันต้องมันมันตั้งพยายามตั้งตัวอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นกี้โอเคนะคะขอบคุณมากสำหรับ กำลังใจที่ให้กี้นะคะ
แล้วก็ขอบคุณค่ะมันสำคัญมากนะคะกำลังใจเนี่ยสำหรับทุกคน
อย่างวันนี้วันเกิดพี่กี้เอง พี่หนุ่มได้มีส่งแท็กอะไรมาไหมคะพี่?
คงไม่มีไม่มีค่ะไม่มี
ไม่ได้มีโทรมาก็แท็กไม่มี

ขอบคุณค่ะพี่ กี้ ขอบคุณที่ มานะคะ
ด้ามไม้อะไม่เห็นหรอ ด้ามไม้สี่จุดศูนย์อะ สี่จุดศูนย์พี่กิ๊กอะ กล้องนี้นะ พี่ขอฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ กล้องนี้นะคะ
นี้นะคะหนึ่ง
ของ